มาดูประเด็นในต่างประเทศกันบ้างนะคะ
หลังจากที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมนับแสนคนค่ะ
ออกมาชุมนุมประท้วงคัดค้านกฎหมายแรงงานฉบับใหม่ของฝรั่งเศส

แล้วก็ไปส่งผลกระทบต่อการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก ด้วย
และเมื่อวานนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ต้องใช้แก๊สน้ำตาและปืนฉีดน้ำแรงดันสูง
สลายการชุมนุมนับแสนคนค่ะ
เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นค่ะ
ตำรวจปารีสได้ใช้แก๊สน้ำตาและปืนฉีดน้ำแรงดันสูง
สลายการชุมนุมของกลุ่มผู้ประท้วงนับแสนคนค่ะ
ซึ่งชุมนุมต่อต้านกฎหมายแรงงานฉบับใหม่
ภายหลังจากที่การประท้วงบานปลายรุนแรง
โดยมีกลุ่มชุมนุมบุกรุกเข้าไปในโรงพยาบาลเด็กนิกแคร์
และมีกลุ่มคนที่สวมหน้ากากหลายร้อยคน
ใช้ก้อนหินคว่างปลาใส่เจ้าหน้าที่พร้อมจุดไฟเผารถยนต์
และทุบทำลายกระจกของร้านค้า
เหตุการณ์ครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ สี่สิบ คน
ในจำนวนนี้นะคะเป็นตำรวจ ยี่สิบเก้า นาย และมีผู้ถูกจับกุมตัวไปแล้วนะคะ ห้าสิบแปด คนค่ะ
การประท้วงครั้งนี้เกิดขึ้นขณะที่วุฒิสภาฝรั่งเศส
กำลังพิจารณากฎหมายแรงงานฉบับใหม่
เพื่อที่จะลงมติในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้นะคะ
โดยกฎหมายแรงงานฉบับใหม่นี้จะทำให้นายจ้างสามารถไล่ลูกจ้างออกจากงานได้ง่ายขึ้น
เปิดโอกาสให้นายจ้างต่อรองเพิ่มชั่วโมงการทำงานเป็น สี่สิบหก ชั่วโมงต่อสัปดาห์
จากเดิมที่กฎหมายกำหนดไว้ไม่เกิน สามสิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์
และเปิดโอกาสให้นายจ้างสามารถลดค่าแรงและวันหยุดได้ด้วยค่ะ
การชุมนุมครั้งนี้กระทบต่อการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพัน
ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพในตอนนี้
เนื่องจากทั้งสหภาพแรงงานการรถไฟและสหภาพแท็กซี่
ร่วมกันผลักงานเพื่อที่จะไปประท้วง
ส่วนหอไอเฟลนะคะต้องปิดให้บริการเพราะว่าพนักงานหยุดงาน
ขณะที่กำลังเจ้าหน้าที่ต่างก็ไม่เพียงพอด้วย

และก็ต้องแบ่งมาระงับเหตุทะเลาะวิวาท
ของแฟนบอลจากต่างประเทศด้วยค่ะ